แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เป็นภาพของชายชาวต่างชาติรูปร่างสูงใหญ่เลยไม่สวมเสื้อ
เดินเข้าไปในร้านขายยาไปพูดคุยกับเพศรัชกร
คุยไปคุยมาตบเพศรัชกรด้วยแว่นหลุดเลยนะคะ
ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมด

ชายชาวต่างชาติรูปร่างสูงใหญ่ไม่สวมเสื้อนะ
แว่นตาของเพศรัชกรกระเด็นหลุดหายไปเลยนะคะ
หลังจากนั้นเกิดการพูดคุยต่อกันอีกสักพัก
สัชกรขายยาค่ะรีบเลยรีบเดินไปหยิบเงิน
แล้วก็ส่งกลับคืนให้ชายชาวต่างชาติชายชาวต่างชาติหลังจากที่ได้เงินแล้ว
เป็นช่วงไปหยิบเงินนะหยิบเงินปุ๊บยื่นให้ชายชาวต่างชาติ
พอชายชาวต่างชาติได้เงินไปรีบเดินออกจากร้านไปเลยค่ะ
ทีมข่าวเราเห็นคลิปแล้วอยากรู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหน
ถูกระบุว่าที่สุราธานีแล้วมันที่ไหนล่ะตรวจสอบไปตรวจสอบมา
เกิดขึ้นที่ร้านขายยาแห่งหนึ่งบนเกาะพงันค่ะ
ทีมข่าวสอบถามไปยังผู้กำกับตมจังหวัดสุราธานี
เพราะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคนต่างชาติได้รับการชี้แจงแบบนี้นะคะ
ก็เห็นแล้วแหละคลิปน่ะสอบถามไปยังเพศรัชกรคนนี้เลย
เพศรัชกรให้การว่าฝรั่งคนนี้ชายชาวต่างชาติคนนี้
มาซื้อยาจากทางร้านไปรับประทานเมื่อหลายวันก่อน
มีอาการป่วยแต่ที่เดินกลับมาเนี่ยวันที่เกิดเหตุ
เขาเดินกลับมาบอกว่าอาการมันไม่ดีขึ้นแล้วก็มีท่าทางโมโหด้วย
หลังจากนั้นค่ะกระชากคอเสื้อเลยตบหน้าไปด้วย
แล้วก็ขอเงินค่ายาคืนที่ซื้อไปวันนั้นหกร้อยบาท
ทางร้านก็เลยคืนไปให้ อย่างไรก็ตามนะคะ
ตำรวจตรวจสอบฐานข้อมูลพบว่าผู้ก่อเหตุรู้ชื่อแล้วค่ะ
นายเบนจามินเป็นชาวอเมริกันมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรง
ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันกับเจ้าของร้านให้เช่ารถจักรยานยนต์บนเกาะสมุย
ก่อเหตุที่เกาะสมุยปุ๊บหนีมาที่เกาะพงัน

และตอนนี้นายเบนจามินหนีออกจากเกาะพงันแล้วด้วยค่ะ

เพราะเพราะวีซ่าเบนจามินหมดอายุแล้วจ้า
ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา
เบนจามินเดินไปเดินมาไม่สวมเสื้อนะ
คือเขากลับไม่ได้ไงมันติดโควิดไง
ชีวิตอยู่ยากนะมาเฟียก็ต้องกลัวมาฟรีก็ต้องกลัวเนี่ย
อยากจะได้ยาฟรีมาเอาเงินคืน
มาทำร้ายคนไทยแบบนี้มันต้องจับซะให้เข็ดนะฮะ